คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ
คุณตาซาเล้งหรือว่าคุณตาจรูนที่ขับรถซาเล้ง
แล้วก็ถูกรถจักรยานยนต์ของจอร์ดไปเฉียวชน
มีเรื่องมีราวคุณตาถูกทำร้ายร่างกาย
จนสลบไปสุดท้ายอาการสุดถึงขั้นกับเสียชีวิตเลย
วันนี้ทางด้านของครอบครัวและญาติได้ร่วมไว้อาลัยคุณตาจรูญหรือว่าคุณตาสเล้งเป็นครั้งสุดท้ายครับในพิธีชาปนกิจศพที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับท่ามกลางฝนที่ตกลงมาพอสมควรครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดเข้ามาจากในพื้นที่ครับ เชิญค่ะ พิธีชาปนกิจศพของคุณตาซาเล้งวันนี้นะคะยังคงไร้เงาในฝั่งของครอบครัวในจอร์จผู้ต้องหาคู่กรณีมาร่วมไว้อาลัย
ส่งท้ายเป็นครั้งสุดท้ายนะคะโดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีในวันนี้ทางครอบครัวมณี
เตรียมที่จะพาคุณแม่และน้องสาว
มาปักหลักอาศัยกันอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดค่ะ บรรยากาศภายในวัดสุนทารามหรือวัดหอหมกตำบลหอหมก
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งเป็นที่จัดพิธีชาปนกิจศพนายจรูนมณีพันธ์หรือตาซาเล้ง
วัย แปดสิบสอง ปีวันสุดท้ายเป็นไปอย่างโศกเศร้า

แสดงความไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
โดยก่อนหน้านี้เมื่อเวลาสิบห้านาฬิกา

ครอบครัวได้ร่วมรับฟังธรรมเทศนาจากพระสงฆ์
และได้มีการเคลื่อนลงศพของคุณตาซาเล้ง
ลงจากสาราเพื่อเข้าสู่เมน
และการฟ้อนรำมโนราหน้าเมน
ท่ามกลางเสียงบันเลงสดจากวงปีภาษมาร่วมบันเลงจนจบพิธี
จากนั้นเวลาสิบหกนาฬิกาจึงเริ่มพิธีชาปนกิจ
ทางนี้ญาติญาติเองได้จัดเตรียมของที่ระลึก
ในงานชะปนกิจศพของคุณตาซาเล้งเป็นร่ม
เพื่อมอบให้กับแขกที่มาร่วมงานค่ะ
สำหรับพิธีชาปนกิจศพในวันนี้ได้มีญาติและลูกหลานครอบครัวมณีพันธ์
ร่วมบวชหน้าไฟเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แก่คุณตาซาเล้งจำนวนสี่รูป
หนึ่งในนั้นคือเนรอมรบวรสิริสกุล
เพื่อนร่วมอาชีพของคุณตาที่รู้จักกันมานานกว่าสามสิบปี
โดยเนรอมรเล่าว่าระยะทางไม่ใช่อุปสรรค
พอหลังรู้ข่าวตาซาเล้งเสียชีวิตก็ตั้งใจขับซาเล้ง
ร่วมเวลากว่า แปดถึงเก้า ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานคร
เพื่อมาร่วมส่งเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายให้ได้ไปฟังเสียงค่ะ
ตั้งใจมาให้ถึงครับยังไงก็หายก็เห็นศพเขาก็ยังดี
ยังไงก็ยังก็เห็นโรงศพเขานอนอยู่ก็ยังดี
เพื่อนเราเคยอยู่ด้วยกันนะเคยลำบากด้วยกัน
มีอะไรเคยแบ่งกันกินเนี่ย มีขนมก็แบ่งกันกินเนี่ยครับ
ก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเพื่อนไปหลับให้สบายเถอะ
ไม่ต้องห่วง การเราการอยู่สบายดีเดี๋ยวการก็ลำบากต่อไปแหละ
เวลาเราก็ไปตามเจอก็พบหน้าแล้วกัน เช่นเดียวกับเนรประพจน์มณีพันธ์ลูกชายของคุณตาซาเล้ง
รู้สึกว่าแม้จะเป็นการบวชเพียงช่วงระยะเวลาสั้น
แต่ด้วยความตั้งใจขอให้บุญกุศลในครั้งนี้
ส่งให้คุณพ่อได้ขึ้นสวงสวรรค์และขอขอบคุณสังคม
ที่ช่วยเหลือครอบครัวมาโดยตลอดตั้งแต่เกิดเรื่อง
หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากโซเชียลและสื่อ
ครอบครัวก็คงไม่ได้รับความเป็นธรรม
โดยหลังจากนี้เตรียมที่จะย้ายครอบครัวกลับมาปักหลัก
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อให้คุณแม่ในวัยเจ็ดสิบปี
ได้ใช้บ้านปลายชีวิตที่เงียบสงบในบ้านเกิด

ครอบครัวมันสูญเสียแล้วมันสูญเสียไปแบบ เออขึ้นมาไม่
ไม่เหมือนมันไงเงินมันยังเอาคืนมาได้ใช่ไหมล่ะ
ไปแล้วมันก็กลับมาไม่ได้แล้วอะ
ภาครัฐได้ร่วมไว้อาลัยและถวายผ้าบังสกุล
อาทิกระทรวงมหาดไทยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม
เจ้าของบริษัทศักดิ์สิทธิ์อลอยสแตนเลสอินเตอร์จำกัด
และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้คือบรรยากาศงานชาปนกิจศพของคุณตาซาเล้งที่เกิดขึ้นในจังหวัดบ้านเกิดค่ะ
นันทพรธวรัตน์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ